คุณผู้ชมครับสักประมาณเกือบบ่ายสามที่ผ่านมา
บนถนนพระรามสามนะครับเป็นฝั่งขาเข้านะครับ
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์เป็นรถที่บรรทุกถังแก๊ส
นะครับนี่ครับคุณผู้ชมภาพที่เห็นนะครับเกิดพลิกคว่ำ
แล้วก็มีไฟลุกท่วมเกิดขึ้นนะฮะ
แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูคลิปไปพร้อมกันนะฮะ

เป็นภาพที่คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยเขาถ่ายเอาไว้นะฮะ ค่ะ เนี่ยค่ะตรงกลาง ถนนพระรามบึ้มแรกนะ

ถ้าเทียบซอยก็คือประมาณซอยพระรามสามซอยหนึ่ง
ก็คือต้นถนนเลยครับถ้าเกิดว่าข้ามมาจากสะพานพระรามสามจากฝั่งทนเนี่ย

สองครั้งนะอย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับ
ไฟลุกท่วมนะฮะมีเสียงระเบิดดังขึ้นนะครับ
แล้วก็มีภาพจากหลายมุมนะฮะเพราะว่ามีคนที่สัญจรอยู่บริเวณนั้นเนี่ยถ่ายเอาไว้ นะครับ ค่ะ
นี่แหละค่ะมีเปลวเพลิงแล้วก็มีเสียงระเบิดออกมาเป็นระยะนะคะ
บางรายงานที่เราเห็นที่เขามีการโพสต์ผ่านทางออนไลน์เนี่ย
บางคนบอกว่าอยู่ในพื้นที่แล้วได้ยินเสียงระเบิดห้ารอบ อันนั้นตอนนั้นยังยังไม่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ
เสียงระเบิดดังไปห้ารอบแล้วนี่คือสภาพแวดล้อมตอนที่เกิดเหตุนะคะเนี่ยค่ะ
ตรงนั้นก็จะมีมีผับนะคะมีร้านอาหารมีผับที่เห็นอยู่แว๊บเมื่อกี้นี้ก็คือผับดีออร์
นะคะแล้วก็บางรายงานก็บอกว่ามีปั๊มแก๊สอยู่ในบริเวณใกล้ๆ ด้วย ไม่ไกล ไม่ไกลนะครับ
ซึ่ง ต่อมาไม่นานเนี่ยก็มีดับเพลิงครับคุณผู้ชมนะครับกู้ภัยยานาวานะครับ
นำกำลังแล้วก็สามารถควบคุมเพลิงได้จนเพลิงสงบนะฮะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือหลังจากที่มีการคุมเพลิงไว้ได้แล้วนะครับ
ก็อยู่ในระหว่างการระบายควันระบายความร้อน
ทีนี้เรื่องของความเสียหายแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าแรงระเบิดแล้วก็แสงเพลิงนั้นทำให้บ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงครับ
ถูกแรงกระแทกก็มีกระจกแตกนะครับ
ไปเจอซากถังแก๊สนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพถังแก๊สนี่ฮะคุณผู้ชม
นับนับเอาเนี่ยเป็นหลักหลายสิบนะครับ นะฮะเนี่ยเป็น แก๊สหุง ต้ม นะครับค่ะ น่าจะ เป็น อืม
ค่ะ ก็คือลักษณะเป็นรถบรรทุกนะคะไม่เป็นรถบรรทุกขนาดเล็กที่บรรทุกถังแก๊สมา
คือตอนแรกที่มีข่าวออกมาเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นรถแก๊สนะใช่ไหม
เราเข้าใจว่าเป็นรถแบบรถแก๊ส แต่ก็เยอะนะคะนะคะ เนี่ยครับ
นี่ประมาณสักทั้งถังเล็กถังใหญ่นะคะประมาณสักเกือบ ยี่สิบสามสิบ ถังได้ นะคะครับ
คนแถวนั้นเนี่ยก็มีถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันตอนที่
ซึ่งทำงานออฟฟิศแถวนั้นเขาบอกว่าเนี่ยค่ะเราดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
กลัวมันโดนต้นไม้ไม่ใช่อะไรหรอก

ทางนั้นไม่ได้แล้วนะ ที่หนูกลัวมันโดนต้นไม้

ว่าเป็นแก๊สระเบิดนะคะก็เก็บของแล้วก็รีบกลับบ้านค่ะ
ครับนะครับนี่ครับคุณผู้ชมแต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ภาพนี้เป็นตอนที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้ สามารถที่จะคุมเพลิงได้แล้ว
ใช่ค่ะ นะครับแล้วก็สภาพก็คือว่าโหเราเจอสภาพของถังแก๊ส
ค่ะ ซึ่งเป็นแก๊สหุงต้มเนี่ยนะฮะหลายสิบถังด้วยกัน อืม
นะครับเรื่องของผู้บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยนะครับ เท่าที่ได้รับข้อมูลมา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นนะฮะสองรายเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ะ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขผู้บาดเจ็บนั้น ยังไม่นิ่งนะครับ
เพราะว่าต้องเช็คข้อมูลเพิ่มเติมอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าบางข้อความบอกว่ามีเด็กด้วย
นะฮะที่แบบว่าหนีตายออกมาจากบริเวณดังกล่าวนั้นนะฮะ
ซึ่งก็เดี๋ยวรอรายงานเพิ่มเติมนะครับ ใช่ค่ะอันนี้คือภาพสดสดนะคะ
ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนใกล้ช่วงบ่ายสามโมงนะคะ
แต่ตอนนี้เหตุการณ์สงบแล้วเราไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ
รวมถึงความเคลื่อนไหวและรายละเอียดของเหตุการณ์นี้ค่ะ
กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยคุณอัญวุฒินะคะซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณปายคุณกระเต็น
แล้วก็แฟนสมาชิกข่าวเย็นไทยรัฐทุกท่านครับ ครับ
รบกวนช่วยสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราได้ทราบหน่อยค่ะ

ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถแก๊สพลิกคว่ำนะครับ
มีผู้ได้มีไฟลุกไหม้ด้วยเชิงสะพานพระรามสามนะครับ
จากท่าพระนะครับ จากท่าพระและจะลงมาฝั่งพระนคร ครับ
เป็นเชิงสะพานทางลงพอดีเลยเป็นรถบรรทุกบรรทุกหกล้อนะครับ
บรรทุกถังแก๊สหุงต้มจำนวนมากนะครับ ครับ
คือเต็มคันรถเลยพลิกตะแคงนะครับพลิกตะแคงขวางอยู่ตรง
ระหว่างสองเลนซ้ายนะครับขณะเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยยังไม่มีไฟ
แต่หลังจากที่รถพลิกคว่ำได้สักแป๊บหนึ่งนะครับไฟก็ลุกลุกไหม้ขึ้นมา
จากพอไฟลุกไหม้เนี่ยคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นรถแก๊ส
ก็ต่างคน ต่างหนี ออกกระจายนะครับ เจ้าหน้าที่ยังไม่มาถึงเนี่ย ค่ะ อืมค่ะครับ
แต่ประชาชนก็รู้เองแล้วว่าเป็นรถแก๊สจะต้องมีการลุกไหม้มีการระเบิด
แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆนะครับ ก็ไฟก็ได้ลุกไหม้แล้วก็ลุกลามถังแก๊สใหญ่ๆนะครับ ครับ
ถังใหญ่ที่แบบขนาดสี่ สิบแปดกิโลเนี่ยประมาณ สิบถัง อืม โอ้โห ครับ
ประมาณสี่ถังนี่ระเบิดบึ้มบึ้มฉีกฉีกถังเลยนะครับ อ่า ครับ
แล้วจากนั้นก็ถังแบบยี่สิบกิโลก็ระเบิดฉีกมีตอนนี้เท่าที่ผมเห็นถังที่ฉีกมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่เป็นถังใหญ่นะครับ
แล้วก็อีกสามถังที่เป็นถังยี่สิบกิโลเนี่ยก็รวมทั้งหมดเจ็ดถังที่มีรอยฉีกระเบิด
ก็เท่ากับมีแรงระเบิดถึงเจ็ดครั้ง อาสาสมัครร่วมกตัญญูที่มาถึงชุดแรก
เด็กติดรถเนี่ยสองคนไปส่งโรงพยาบาลเจริญกรุง
จากนั้นจากนั้นสถานีดับเพลิงยานาวานะครับของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
เร่งนำรถน้ำนะครับแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยดับเพลิงของร่วมกตัญญูเหนือใต้ทน
เอาช่วยกันระดมกำลังก็คือใช้ น้ำยาโฟมนะครับที่ควบคุมเร็ว
ก็เพราะว่าใช้น้ำยาโฟมทำการคลุม ตัดอากาศนะครับทำให้ไฟนั้นดับอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าหลังจากไฟดับแล้วเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ หยุดใช้น้ำได้
เพราะว่าแก๊สจำนวนหลายถังมากที่เหมือนวาวมันมันเสียหายจากเปลวไฟ ความร้อนนะครับ
มันไม่สามารถปิดวาวได้คือเป็น เป็น ถังเลย ที่เ จ้าหน้าที่ยังคงต้องใส่หน้ากากนะครับอืม ค่ะ ค่ะ อื ม
แล้วก็ใช้หัวฉีดนะครับทำการคูลิ่งคือโบแก๊สทิ้งจนหมด
นะครับ แล้วก็แยกนะครับแยกทางไหนหมดแล้วทางไหนปิดวาล์วได้ปลอดภัยก็แยกห่างออกไป ครับ
ตอนนี้ล่าสุดเมื่อประมาณสักสิบนาทีก่อนเข้าสายนะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถทำการ โบแก๊สทิ้งจนหมดแล้วแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ในจุดเกิดเหตุ
ไว้ได้ปลอดภัยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อืมครับเพราะว่า
ดู ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์และมีการเปิดการจราจรแล้วครับ
หกล้อบรรทุกคันนี้คือเหลือแต่โครงนะครับเหลือแต่โครง
เหมือนไหม้เป็นสังกษีทั้งหมดเลย

ตอนนี้มีมีเจ้าหน้าที่พอเขตนะครับมาควบคุมในจุดเกิดเหตุแล้ว
การจราจรเปิดสองเลนขวาฝั่งที่มาจากท่าพระนะครับ
สองเลนขวาคือการจราจรตอนนี้ต้องบอกว่าติดสะสมท้ายแถวยาวๆ เลยว่า ครับโอ้
ในวินาทีแรกเนี่ยปิดการจราจร ร่วมชั่วโมงคือปิด

ทั้งสองฝั่งตอนที่ไฟลุกนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ใช้น้ำอยู่ก็เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายกับประชาชนโดยรอบนะครับ
ก็ปิดการจราจรทั้งสองฝั่งเลยทำให้ รถเนี่ยติดวงเป็นวงแหวนกันไปหมดเลยนะครับ
สามเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ยังเลี้ยวไม่ได้
ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าเส้นที่มาจากเจริญกรุง

คือเปิดให้แต่จากท่าพระที่มา
เป็นเจริญกรุงที่จะเลี้ยว
ทิศทางที่จะเลี้ยวเข้าถนนพระรามสาม
ตอนนี้เจริญกรุงยังเลี้ยวซ้าย

คุณอริวุฒิครับตกลงแล้วตัวเลขผู้บาดเจ็บ

ที่นำส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ต้องครับถูกต้องครับ

ที่อยู่บริเวณโดยรอบได้รับบาดเจ็บตามรายงาน
ตรายแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ

ถนนตรงนี้นะครับจุดนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้ว

มีคนใช้ใช้เยอะมากนะครับ

ปั๊บทุกคนหนีออกห่างกันหมด
โดยอัตโนมัติ ครับ ค่ะ
ตอนที่ไฟยังไม่ลุกเลยนะครับก็คืออาสาชุดแรกที่มาถึง
บอกว่าประชาชนเนี่ยช่วยตัวเองกันโดยการที่ช่วยกันกัน เอา
เอาออกนะครับร้านค้าที่อยู่ใกล้ใกล้
ค่ะ ทีตอนนี้นะครับความเสียหายของแรงระเบิดนะครับแรงระเบิดของเปลวไฟเนี่ยก็คือ
กระจกแตกเสียหายหมดเลย
กระจกแตกเสียหายหมดเลยนะครับ

เป็นร้าน wedding ที่เป็นชุดแต่งงานนะครับ
แล้วก็อีกร้านหนึ่งที่เป็นผับนะครับชื่ออผับ

กระจกร้านแตก เสียหายหมดเลย

คือกันพื้นที่เดี๋ยวรอกองพิสูจน์หลักฐานมา

โคมไฟกลางถนนพระรามสามนะครับ

อื ม แตก บ้างครับ

คุณอัญวุฒิครับคนที่บาดเจ็บนี้บาดเจ็บหนักในระดับไหน

บาดเจ็บก็คือได้รับเป็นบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนน
เพราะว่ารถพลิกคว่ำแล้วเขากระเด็นกันออกมาจากรถ

ไม่ได้รับบาดเจ็บจากเปลวไฟใดนะครับ
เพราะตอนแรกเขากระเด็นออกมาจากรถ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
คือมีเป็นเป็นบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางทางถนน นะครับ
เป็นอุบัติเหตุคือกระเด็นออกมาจากตัวรถ
ก็คนขับก็คนขับกับเด็กติดรถก็ถือว่า หนักพอสมควร

สักนิดนึงค่ะถ้าประเมินแล้วจากการเคลียร์พื้นที่

ว่าจะน่าใช้เวลาอีกสักประมาณสองถึงสามชั่วโมง

ชั่วโมงตอนนี้ใครที่ไม่จำเป็นหลีกเลี่ยงไปก่อน

ใครติดอยู่ในเส้นทางแล้วใจเย็นนิดหนึ่งตอนนี้

เร่งระบายรถเพราะว่าหลายคันหลังจากผ่านมาได้
ชะลอตัวดูกันชะลอตัวดูกันทุกคันเลยนะครับ
บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป

ให้ผ่านไปด้วยโดยเร็วนะครับ ครับครับ
ก็คือว่าการเดินทางตอนนี้ถ้าข้ามมาจากฝั่งทน
ข้ามท่าพระมาคือยังวิ่งได้แต่ว่าเปิดแค่สองเลน

เลี้ยวมาจากเจริญกรุงคือไม่ได้เลยนะฮะ ไปไม่
ดูจากภาพเนี่ยคือเขาปิดหมดเลยนะตรงนี้
ยังปิดยังปิดอยู่และต้องคาดว่าจะใช้เวลาอีก
สักประมาณสองถึงสามชั่วโมงนะครับ ครับครับ
ผู้ชมครับ นะคะนี่ภาพเมื่อสักครู่ที่เห็นนี่ภาพสด

กำลังอยู่ในช่วงของการเคลียร์พื้นที่กัน
เห็นภาพถังแก๊สแล้วมัน น่ากลัวนะ นะคะ อืม ค่ะ
เคยเวลาติดตามข่าวใช่ไหม

ใช่นะครับป้องกันความปลอดภัยมาเป็นอย่างดีเนี่ย
พอเห็นสภาพถังนั้นก็เกิดคำถามเหมือนกัน
แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือผมอยู่แถวนั้นด้วยนะ
วันนี้ต้องเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านไหมคะ?
ใช่แต่ว่าขามาเนี่ยสักประมาณไม่ถึงชั่วโมง

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ต้องใช้เส้นทางนี้อาจจะต้องตรวจสอบนิดหนึ่ง
ก็อย่างที่เราถามพี่เขาบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะคะ
กว่าจะเคลียร์พื้นที่ได้ถังระเบิดไปเจ็ดถังค่ะคุณผู้ชมถังแก๊สที่ว่าหนาเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นแต่ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะคะเหลือแต่เคลียร์พื้นที่เท่านั้น

คือวันนี้มันติดมาตั้งแต่ตรงราชพฤกษ์ด้วยไงใช่ไหมที่บอกหกเจ็ดกิโลนะครับ
แล้วก็ตรงนั้นมันก็เชื่อมกันไม่ได้ไกลนะฮะท่าพระแล้วก็พระรามสามคุณผู้ชมครับ